มาเจอเราสองพี่น้องเด็กยิ้มคนเดิม
เพิ่มเติมคือความอร่อย

พี่พี่ชอบกินผลไม้อะไรกันบ้างคะ
โอ้ชอบกันหลายอย่างเลยนะคะ
วันนี้เรามีคำถามมาถามค่ะ
ผลไม้อะไรกินแล้วเสียดายที่สุดคะ
ตอบคือช่วยน้ำว่า

ที่น้องชนะอยากให้ผลไม้มากที่สุด

นะเกกีวีไหมจ๊ะ

ทำน้ำปั่นกันดีกว่าค่ะ

ยาคูกีวีปั่น
ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
เริ่มจากเอาน้ำแข็งใส่เครื่องปั่นก่อนเลยค่ะ

ตามด้วยน้ำผึ้งหรือไซรัปก็ได้ค่ะ

ไม่เสร็จยังไม่เสร็จ และสุดท้ายยก
แล้วค่ะ ยาคูกีวีปั่น เริ่มกันเลยค่ะ
ยัน ตามด้วยกีวีเลยค่ะ แล้วก็นมเปรี้ยวและยาคุกค่ะ
แล้วก็ปิดฝาปั่นเลยค่ะ

จับแก้วพี่จับแก้
ว สองเมนูผลไม้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เย้ อร่อยจังนะ ชื่นใจที่สุด
กินไปนิดนึงแล้ว อร่อยไหมพี่ เหมือนกีวีเลย ก็มันกีวีไปเนี่ย อร่อย
อยไหม ก็เหมือนกล้วยปั่นไง เหมือนกล้วยอะ
ถ้าพี่ๆคนไหนอยากดื่มอะไรเพิ่มเติม แนะนำเราสองคนด้วยนะคะ
วันนี้เราขอตัวไปก่อน
นะคะ บ๊ายบาย